สยามรัฐชัชวาลผ่านสมัย ด้วยทรงชัยพระภูมิพลชนสุขสันต์
แผ่นดินไทยแผ่นดินทองแผ่นดินทัน ทั่วเขตขันแซ่สองก้องธานี
พรรษามหามงคล ไทยทุกหนถวายพระพรบวรศรี ขอพระชนยั่งยืนยิ่งหมื่นปี
น้อมภักดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ตัวจริงเรื่องช่วงล่างปึกต้องลองแล้วคุณจะเชื่อ

เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีจากนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาความอัศจรรย์นะครับ
สิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ครับท่านผู้ชมฮะวาไรตี้ของเราอย่างที่บอกกันว่า
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อเลยก็ได้
เรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของเราในวันนี้นะครับ
จะเป็นประเพณีที่สวยงามมากนะครับ
ซึ่งเป็นงานบุญประจำปีของชาวไทยเชื้อสายมอนนะครับ
น้อยคนมากนะฮะที่จะได้เห็นประเพณีนี้
เพราะหนึ่งปีมีครั้งเดียว
ก็คือการลอยเรือสะดอกเคราะห์ใช่ไหมพี่
เป็นการบูชาเทวดาที่อยู่ในน้ำในป่าแล้วก็บนบก
เขาจะนำเรือที่ต่อด้วยลำไม้ไผ่เนี่ยนะฮะ
ไปลอยกลางแม่น้ำบริเวณสามประสบ
ประสบอยู่ที่ไหนครับ สามประสบเนี่ยก็อยู่ที่สังขละบุรีฮะที่จังหวัดกาญจนบุรีหนึ่ง ครับ
เขาจะทำกันครั้งเดียวเท่านั้นเองพี่ นี่ไงนะฮะประเพณีนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับ
เราจะไปชมพร้อมๆกันครับไปครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เรื่องของคนมีเคราะห์นั้นเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความเชื่อถือมากน้อยแตกต่างกันไป
แต่โบราณสอนต่อๆกันมาว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
ซึ่งเรื่องของคนมีเคราะห์นั้นอาจจะหนักบ้าง เบาบ้าง พลั้งพลาดทำให้เกิดเคราะห์บ้าง
ซึ่งหลายๆคนเชื่อว่าพิธีสะเดาะเคราะห์เป็นหนึ่งในความหวังของคนมีเคราะห์ทั้งหลาย
และวันนี้ครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มีพิธีสะเดาะเคราะห์ที่น่าสนใจมากๆมาให้ชมครับ

ดินแดนที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งธรรมชาติและวัฒนธรรม ท่ามกลางวิถีชีวิตของชาวไทยเชื้อสายมอญครับ
ซึ่งประเพณีนี้เป็นประเพณีดั้งเดิมของชุมชนชาวไทยเชื้อสายมอญที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้
หลายคนเรียกว่า ประเพณีงานบุญเดือนสิบ ลอยเรือสะเดาะเคราะห์
บ้างก็เล่าให้ฟังว่า มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบูชาเทวดาที่อยู่ในน้ำ ในป่า ในธรรมชาติ
และเพื่อนำเคราะห์โศกต่างๆนานาให้ลอยทิ้งไปกับสายน้ำ
สมัยที่หงสาวดียังรุ่งเรืองอยู่หรือว่ามอนยังมีประเทศของตัวเองอยู่อะค่ะ
ก็ช่วงหนึ่งศาสนาเสื่อมของชาวมอญนะคะพระเจ้าธรรมเจดีย์ท่านก็เลยให้ให้พระสงฆ์เนี่ยสึกออกมาหมดเลยค่ะ

บวชพรามเพื่อที่จะเดินทางไปประเทศศรีลังกาไปรับพระไตรปิฎก
ช่วงที่เราเดินทางกลับมาเนี่ยโดนพายุฝนกลางมหาสมุทร
แต่ว่าเรือสองลำกลับมาถึงเมืองมอนเมืองหงสวดี
แต่อีกลำที่บรรทุกพระไตรปิฎกน่ะหายไปกับพายุฝน มีอยู่คืนหนึ่ง
พระเจ้าธรรมเจดีท่านฝันว่าถ้าอยากได้พระไตรปิฎกกลับคืนมา
จะต้องมีเรือจำลองส่งไปให้แล้วถึงจะได้กลับคืนมา
พอทำพิธีเสร็จก็สวดแล้วก็ลอยไปตามแม่น้ำ
พอครบเจ็ดวันเรือพระไตรปิฎกก็กลับคืนมาสู่เมืองหงสาวดีค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาก็ชาวมอนก็ทำพิธีลอยเรือสะดอกเคาะมาจนทุกวันนี้ค่ะ
ประเพณีดังกล่าวจะมีพิธีการที่น่าสนใจ
เพื่อการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุโดยการนำธูปเทียน
ตามกำลังวันเกิดไปไหว้และสะดอกเคราะห์
ซึ่งจะมีการเผาธูปเทียนในวันสุดท้ายของงาน
มีการเล่นโคมปล่อยโคม การตักบาตรน้ำตาลทรายน้ำผึ้ง
การเลี้ยงอาหารคาวหวานแก่ผู้มาร่วมงาน
จากนั้นนำเรือไปลอยในแม่น้ำ
ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของผู้คนในชุมชนครับ
ในบริเวณที่มีแม่น้ำสามสาย
คือแม่น้ำซองกาเรีย แม่น้ำบีคลี่ และแม่น้ำรันตี

บริเวณนี้เรียกว่าสามประสบครับ
หนึ่งปีมีครั้งเดียว โอกาสดีๆที่ผู้คนในชุมชนจะได้มาพบเจอกัน
ร่วมบุญ ร่วมกุศล ร่วมกันสะเดาะเคราะห์
เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป
อีกทั้งยังเป็นการสืบสานประเพณีดั้งเดิมของบรรพบุรุษ

นะครับ
เรียกว่าประเพณีลอยเรือสะเดาะเคราะห์
ก็จะมีการจัดสำรับตอนเช้า
ค่ะมันจะมีพวกกล้วยพวกข้าวสุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีธงเล็กๆอะค่ะ ปักใส่เหมือนสำรับข้างหน้าที่ตั้งไว้เนี่ย ครับครับ
ที่จะเอาเรือไปลอยเขาจะจะรวม คนในหมู่บ้านนะคะคนที่ว่าจะมาลากเรือคือเขาจะมี
เชือกให้จับ ทุกคนเลยค่ะ ให้ลากเรือไปที่แม่น้ำ ครับ เชื่อ เชื่อค่ะ ว่า สะเดาะเคราะห์ได้
แบบข้อไม่ดีก็เราก็มาอธิษฐานตรงนี้ใช่ไหมคะ
อธิษฐานแล้วก็ปล่อยเรือไปสิ่งไม่ดีก็จะตามไปด้วย อืม
ที่ตัวเราและที่ครอบครัวเราที่บ้านเรา
อยากจะมีความสุขและอะไรนี่เราต้องมาทำทุกปีค่ะ
ประเพณีนี้คือจะมีทุกปีปีละครั้ง
ลอยเรือสะเดาะเคราะห์เหมือนสะเดาะความแบบ
ไม่ดีลงไปลงแม่น้ำเหมือนคล้ายๆลอยกระทงอะค่ะ
สบายใจอะค่ะ ดีค่ะ
ก็คืออยากชักชวนให้นักท่องเที่ยวให้มาร่วมกิจกรรมนี้
คือมันได้บุญคือได้สะดอกเคาะด้วย
คนที่เคาะดีอยู่แล้วมันก็ดียิ่งขึ้น
แต่คนที่เคาะไม่ดีเราสามารถปัดเป่าได้ได้มากเลยค่ะ
แล้วก็แต่ว่าถ้าเราจะมาร่วมอยากให้สอบถาม
เพราะว่ากิจกรรมนี้มันไม่ตรงกับวันที่
บางปีก็ต้นเดือนต้นเดือนกันยาบางปีก็ปลายเดือนกันยาอย่างนี้
เพราะว่าของเราเราจะนับข้างขึ้นข้างแรม

หลายๆคนจึงเชื่อว่า

ชีวิตจะรุ่งเรืองมากขึ้นครับ
แต่ที่มากกว่าและเป็นจริงไปกว่านั้นคือ
การแก้ที่ต้นเหตุครับ

ถือเป็นการกระทำอันดีงาม
แก้เคราะห์ลดกรรมได้เป็นอย่างดีครับ
แต่ถ้ายังคิดว่าไม่เพียงพอ

ที่วัดวังวิเวการาม สังขละบุรีครับ
ถือได้ว่าเป็นประเพณีที่หาชมได้ยากนะครับ

เพราะว่าในชุมชนเนี่ยนะฮะต่างร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
ต่อเรือขึ้นมาแล้วยังต้องลากเรือ
ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยความสามัคคี

ในเจ้าแม่มูเตรูของวงการบันเทิงไทยเลยฮะ

โดนทั้งของจริงโดนทั้งของหลอก